แรกด้วยที่มีการนำภาพมาทำเป็นเล่าเรื่อง ก็อยากดูค่ะ อยากดูมากเลย
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างที่เห็นเออเป็นครั้งแรก

จริงก็คือชอบภาพวาดอยู่แล้ว
แต่ว่าเราชอบเป็นแนวภาพของภาพยนตร์
แต่ว่าพอคุณบุญชัยมาแนะนำเรื่องของภาพวาด
เราก็เหมือนกับได้สัมผัสแล้วก็ได้รู้ลึกซึ้งเข้าไปอีก
ก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามันทำให้เรายิ่งชอบขึ้น
แอบคิดว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบยังไงแล้วมันจะ
ที่เขาแบบว่าเหมือนคล้ายกับค่อยกลายเป็นแบบแต่ละฉาก

ค่อยกลายเป็นเป็นสีน้ำมันหรืออะไรอย่างนี้

เสน่ห์ของภาพยนตร์แนวแนวแบบนี้มันจะอยู่ที่ตรงไหน ตักว่าน่าจะอยู่ที่สี
กับการกับกับชีวิตเขาอะค่ะ
วนโกะค่ะ ภาพวาดสีสวย
ใช่ค่ะใช่ที่คนไม่เคยเห็นกัน

เพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ยคนค่อนข้างที่จะ
ไม่ไม่ไม่ได้ลึกซึ้งนะคะคนไทยนะคะยังยัง

แวนโก๊ะ เราว่ามันจะดูเข้าถึงยากไหมจริงๆแล้วกับคนที่ดู ไม่

เข้าใจกว่าอ่านหนังสืออีก เพราะว่าบางคนจินตนาการอาจจะยังไม่ถึงว่า
จินตนาการยังเป็นยังไงเป็นยังไงเพราะว่าเราอยู่กันคนละประเทศ
แต่ถ้าเล่าด้วยภาพเข้าใจแน่นอน ค่ะเพราะว่าเขาชอบดูการ์ตูน
เราก็บอกเขาไว้ว่าสีเนี่ยมันจะดึงดูดเด็ก แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหน

ฝากแล้วก่อนแล้วกันภาพยนตร์เรื่องนี้เชิญชวนแล้วกัน ก็เชิญชวนนะคะให้ใครชอบอ่า
งาน วินเซนต์แวนโกะนะคะก็มาดูภาพยนตร์ วินเซนต์แวนโกะได้ค่ะ เข้าทุกโรงภาพยนตร์

ที่เขาหาว่าไม่ใช่เงินของพี่ตั๊กเองเป็นเงินของเจ้าสัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็อธิบายไปใน
ในเฟซบุ๊คแล้วอะค่ะว่าเป็นเงินเงินของแม่
เงินของแม่แล้วก็ก่อนเราแต่งงานเราก็มีงานทำเนอะ
เรามีงานทำเราก็ทำเรื่องจันดาราก่อนแต่งงานเราก็ทำเรื่องนางฟ้า
แล้วก็อยู่ในวงการภาพยนตร์มาก่อนแล้วก็มีเงินเก็บของเราอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเราไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ว่าเราก็ไม่ได้ลำบาก

แล้วก็ แล้วรู้สึกไงบ้างพอเจตนารมณ์เราดีแต่เรากลับโดนอย่างนี้ ก็
จริงเราก็ย้อนให้นึกถึงว่าพี่ตูนเป็นตัวอย่าง
พี่ตูนเขาก็ทำเยอะแต่เขาก็ยังโดนว่า กับเราเรื่องเล็กอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ได้รู้สึกแย่นะแค่รู้สึกว่าแบบเออแบบอยากให้คนคิดที่ดี
ให้คนคิดดีกว่านี้หน่อยเพราะว่า ถ้าคิดดีมันก็จะดีอะไรอย่างนี้
ค่ะ พี่ตั๊กไปเจอคอมเมนต์ไหนคะถึงรู้สึกว่าแบบเราต้องโพสต์ชี้แจงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ก็มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าคอมเมนต์มาให้อ่านอะไรอย่างเงี้ย
คือเราไม่อ่านคอมเมนต์อยู่แล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าเออพี่ตูนพูดถูกว่า
ผมไม่อ่านคอมเมนต์ตั๊กก็เลยเออจริงเราไม่อ่านคอมเมนต์
แต่พอเพื่อนคอปมาให้มาให้เราเราอ่านปุ๊บเราพอเราเห็นแล้วก็ อ้าว เราก็ต้องชี้แจงแฟนคลับ
เพราะแฟนคลับตั๊กเนี่ยไม่ได้จัดมิตติ้งหรืออะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนคลับแบบที่เก่าที่เราที่เราเคยเป็นเราเคยเล่นภาพยนตร์เนาะ
จะมีแฟนคลับที่แบบติดตามไอจีเราติดตามเรื่องราวชีวิตเราอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาก็บอกว่าคือตั๊กพูดมาเนี่ยตั๊กไม่ได้โกหก
คือเขาก็เขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้ออกความคิดเห็นอะไรอะค่ะเพราะว่า ทุกอย่างที่ตั๊กพูดก็เป็นความจริงอะค่ะ
ก็ไม่นะคะเพราะว่าเราเราว่าคนทำดีเรา จริงก็อยากแนะนำว่าเออแบบอนุโมทนาบุญไปกับเรากับ
กับคนที่เขาทำก็ดีนะคะเพราะเราก็ได้บุญไปด้วยเพราะบุญได้จากการอนุโมทนาบุญนะ
คือเห็นดีด้วยเห็นถูกด้วยอะไรอย่างนี้
ก็ได้ความเพียนความอุตสาหะ
แล้วก็ความ คืออุเบกขานะความวางเฉยอะ เออบาลีไปเลยแล้วกัน
เพราะว่าพี่บูพี่ตูนก็เหมือนพระไปแล้วตอนนี้ คือความความรู้สึกตั๊กตั๊กว่าเขา
เขามีทั้งมีหลายอย่างค่ะที่เรารู้สึกว่าเราควรจะทำตามเขา
อย่างน้อยเราไม่ได้เท่าเขาแต่ว่าเราก็ดำเนินชีวิตมีแรงบันดาลใจเป็นเขาอะ

เสร็จแล้วก็ป้าเต็นนะคะแม่ของพี่ตูนอะป้าเต็นอะ
บอกว่าให้กวดน้ำให้แม่แล้วบอกแล้วบอกแม่ด้วยนะ
ไปบอกแม่ที่วัดด้วยที่เอากระดูกแม่ไปไว้อะค่ะ
บอกว่าเออแม่หนูเอาเงินแม่ มาทำบุญหมดแล้วนะ
แล้วว่าเก็บไว้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร หนูเอามาใช้หนูก็กระดากใจ
หนูก็ไม่กล้าใช้เอาไปทำบุญทำให้คนอื่นเขาแบบเกิดประโยชน์ดีกว่า
สบายใจขึ้น เขาก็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
คือแฟนเราก็ทำงานการสื่อสารเราก็ไม่กล้าจะติเตือนอะไรมากเลย
ก็จะบอกว่าอย่าเล่นเฟซเยอะ เออ จะขาดทุนไหม อย่าออกนะตัดเถอะ เออ
ไม่เราก็เราก็เลือกเนอะบางทีบางคนอะยิ่งหดหูอยู่แล้วเนอะ

เออดูดูอะไรที่มันแบบเออเลือกเลือกที่จะดูเอาแล้วกันนะคะอย่าดูทุกอย่างเลย
ก็ถ้าเกิดมีโอกาสมีบทดีอะไรอย่างนี้ค่ะก็กลับมาเล่น
เขาคงยังไม่รู้ว่าเราพร้อมหรือไม่พร้อมอะไรอย่างนี้
แต่มีหม่อมน้อยเคยติดต่อมาช่วงแผลเก่า

แต่ว่าหม่อมเขาก็รู้ว่าเรายังแบบยังหุ่นเรายังแบบยังไม่พร้อมจะเล่นหนัง
แต่ตอนนี้คือพร้อม comeback แล้ว
จริงแล้วก็เราลดเพราะว่าหนึ่งสุขภาพ
ก็คือจริงแล้วตอนนี้เราก็ผ่านตัวเองผ่านตัวเองมาอยู่เบื้องหลังด้วยค่ะ
ต้องมาทำมาทำภาพยนตร์ เรื่องเป็นเป็นหนังที่อยากจะทำมานานแล้วอะค่ะ
แล้วก็เก็บเก็บเก็บตรงนี้มามาตั้งหลายปีแล้ว
แต่ตอนนั้นจะทำตั้งแต่อยู่สหมงคลฟิล์มแล้ว
แล้วก็แม่ป่วยเนอะก็หยุดไปเพราะว่าไปดูแลแม่
พอมาได้ได้โอกาสก็เลยทำ
ตอนอยู่อยู่อยู่อยู่ในช่วงของ pre-poll final แล้วค่ะ แล้วก็ เอ่อ
แต่ว่าเราแบบยังขอเก็บไว้ก่อนเนอะน่าจะประมาณมกรา

ตั๊กถ่ายเสร็จแล้วคือถ่ายทำเรียบร้อยแล้วก็อยู่ final อยู่
แต่ว่าก็มีเป็นผู้กำกับค่ะแล้วก็เขียนบทแล้วก็ร่วมโปรดิวต์ค่ะ

มกราค่ะประมาณช่วงช่วงมกราแต่ว่ายังยังระบุไม่ได้ค่ะ
อาจจะมีงานเปิดตัว
เป็นแนวจริงมันเป็นหนังทางเลือกนะคะมันก็เป็นแนว แนว
คือเราก็พยายามจะจริงเป็นแนวอินดี้
แต่ว่าเราก็พยายามจะปรับเปลี่ยนให้ดูไม่ยากอะค่ะ
อันนี้คือทำเองหรือทำกับค่ายไหนลูก ทำทำเอง
ค่ะเป็นทุนเองทุนเราเอง
แล้วพี่อิ๋วอะค่ะพี่อิ๋วก็ดูเสร็จแล้วปุ๊บก็

เบื้องหน้ายังค่ะยังไม่มียังไม่มีอะไร
เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนกับเลี้ยงลูกด้วย
แล้วก็ทำหนังเรื่องนี้ไปด้วยค่ะ

คือก็พยายามคือจริงอะ เราก็
เราเห็นเราเราเห็นว่าเวลาที่อย่างอย่างที่บอกค่ะว่าเราดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราเห็นว่าเราพอเราอายุ เข้าเลขสามแล้วเราก็กลัวเนอะ
กลัวเรื่องแบบโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองกินผักกินอะไร ให้มัน กระฉับกระเฉง
เพราะเรามีลูกเล็กเราก็ต้องดูแลลูก
เปลี่ยนตัวเองหมดเลย ใช่ค่ะ

ก็ดูแลเรื่องการกินก็ไม่กินตามใจปากไม่กินหวานมาก
เพราะว่าคุณแม่ก็มีมีเชื้อเป็นมีเชื้อเป็นเบาหวานด้วยคุณพ่อก็มีคุณพ่อก็เตือนว่าเออระวังนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เราก็เออโอเคไม่กินแป้งงดแป้งไปแต่กินกินแต่แป้งดีๆอะพวกโฮลวีตพวกกินข้าวก็กินข้าวคีนัวกินข้าวกล้องเอากินก็กินแต่แบบว่าไปตรวจสุขภาพเอาว่าเออเราควรกินเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ อ่า อ่า กินตามกรุ๊ปเลือดก็ออกกำลังกายก็วิ่งเนี่ยค่ะวิ่งวิ่งแบบพี่ตูนเนี่ยวิ่งข้างนอกอะไม่ได้วิ่งบนลู่วิ่งอะ
เพราะว่าเพราะว่าเราเราคือโรคอะถ้าเราไม่ดูแลร่างกายเราอะยิ่งอายุมากยังไงก็เป็นโรค คือมนุษย์เราทุกคนนะคะพออายุมากมันก็ต้องมีอะค่ะอืมเราก็ต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรง ตอนนี้ลดได้เท่าไหร่ที่ตั้งใจจะไปทำบุญ ก็ จริงๆเอาสุขภาพแข็งแรงไม่หักโหมจริงๆเริ่มลดตั้งมาตั้งแต่ช่วงเมษาปีที่แล้วนะแต่มันลงเห็นชัดตอนที่ไปถือศีลถวาย

ผลออกมาไม่มีอะไรค่ะสุขภาพดี
นะครับหนึ่งสอง
อุตส่าห์ตั้งใจมาก เสร็จแล้วมั้ง